คุณผู้ชมคะมาดูคดีช่อกงประชาชนกันหน่อย
คือมีผู้ต้องหาที่เขาถูกแจ้งข้อหาช่อกงประชาชน
เพราะไปหลอกคนให้ร่วมลงทุน
บอกว่าจะได้กำไรแบบโอ้โหสิบเปอร์เซ็นต์

พฤติการการหลอกมันจะคล้ายกัน
แต่ผู้ต้องหาคนนี้เป็นอดีตพิธีกรรายการโทรทัศน์ด้วยนะคะ
ตำรวจเนี่ยไปรวบตัวกลางลานจอดรถ

ไปดูภาพตอนจับกลุ่มกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับเจ้าตำรวจครับผม
พอดีเดี๋ยว ครับเดี๋ยว
เรามีหมายจับที่ หกศูนย์
แปด ทับสองห้าหกสี่ อ๋อเป็นเป็นเป็นตามสิทธิ์ครับพอดีเดี๋ยวจะแจ้งสิทธิ์

ตำรวจกองกำกับการสืบสวนนครบาลแปดค่ะ
จับกลุ่มนางสาวอิสราลักษณ์ปุรารักษ์หรือลูกน้ำอายุยี่สิบเก้าปี
เป็นอดีตพิธีกรรายการโทรทัศน์นะคะ ข้อหาก็คือช่อกงประชาชน ครับ
และการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยข้อมูลอันเป็นเท็จนะคะ
ไปจับที่ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าที่บางพลีสมุทรปราการ
เพราะตำรวจสืบรู้มาว่าผู้ต้องหาหนีไปอยู่คอนโดมิเนียมแถวนั้น
พฤติกรรมของผู้ต้องหาก็คือชวนให้ลงทุน บอกว่าจะมีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
คนหลงเชื่อเป็นร้อยค่ะอ้างว่าเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจแบรนด์เนมเหมือนแชร์ลูกโซ่
ปรากฏว่าจ่ายเงินปันผลช้าบางทีก็ไม่จ่ายเลยผู้เสียหายเยอะมาก
เขาร้องทุกข์กันเอาไว้ที่สอนอราชบุรณะตำรวจก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนี่นะคะก็เลยไปจับกลุ่มตามภาพเมื่อสักครู่นี้
เธอยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาค่ะนี่ค่ะลูกน้ำนะคะอายุยี่สิบเก้าปี